เขาก็เลยไปตามเพราะลูกสาวเขาหายไปปีนึงแล้วเหมือนกัน

ตอนที่เกิดคดีของอดีตสามีคนนี้

ตอนนี้อยู่ในคุกอยู่คุกเมืองไทยหรือคุกที่ไหน

จำเลยไม่พูดอะไรเลย
เขาจับโกนหัวเขาบอกให้ไปเข้ารัฐธิเขา
ลัทธิอะไรพ่อ ไม่รู้เราก็ไม่รู้เขา เข้า ศาสนาเขา นับถือ ศาสนาเขา
เพราะลูกสาวใส่วิกมา
เห็นแม่ไหมแม่หายไปไหนเขาบอกเขาไม่เห็น
แต่ว่าก่อนที่แม่จะหายเนี่ยแม่กับพ่อทะเลาะกันเรื่องเงิน
อันนี้มันอาจจะอยู่ที่ที่เรามองเห็นก็ได้
ที่ที่คาดว่าคนร้ายน่าจะมาอำพรางศพ
เป็นนิสัยของเขาชอบโยนอะ ชอบโยนศพตาม แม่น้ำ ครับ

ที่เราคุยกันไปนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะคือกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็ความคืบจะเรียกความคืบหน้าในแง่ของการทำงานมีความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
คือก็ลองลงไปงมดูลองไปขุดดูหลายจุด
แต่ว่าก็ยังไม่เจอในกรณีที่เชื่อว่าคุณนันทิยาเสียชีวิตแล้วนะคะยัง
แต่ทีนี้ตอนนี้เนี่ยคนที่จะบอกได้ว่าถ้าค่อยตีกรอบให้แคบเข้ามา
เราจะหาหลักฐานหรือหาเบาะแสที่ชัดเจนกว่านี้ได้
ว่าคุณนันทิยาถ้าอยู่หรือแม้กระทั่งไม่อยู่ก็แล้วแต่
จะไปหาได้ที่ไหนเนี่ยอาจจะแคบลงเรื่อยนะคะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วตอนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่ามีความหวัง
ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เพราะว่าครอบครัวเองก็เตรียมใจ
หลายท่านก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะว่าจริงแล้วก็เตรียมใจมาแล้ว
แต่ขอแค่ให้แน่ใจว่าที่คิดน่ะมันเป็นแบบนั้นจริง
แล้วถ้าเธอไม่อยู่แล้วเนี่ย ร่างเธออยู่ที่ไหน
วันนี้เราจะคุยกันอีกครั้งนะคะผ่านมาก็ควรจะทวงถามถึงความคืบหน้านะคะ

วันนี้มาสามท่านท่านแรกก็คือทนายความที่ยังดูเรื่องนี้ให้อยู่นะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม
คุณแม่ของคุณนันทิยานะคะคุณแม่นภาทิมเย็น
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่สวัสดีครับ
ไม่เล่าย้อนเยอะแล้วนะคะเพราะจริงคดีนี้เนี่ยพอตอนที่คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวมาทวง
จริงไม่ใช่มาทวงคือมาเพราะเห็นคุณซีม่อนโดนจับ
แล้วก็จะไปหาคุณซีม่อนเพื่อถามว่าเอาลูกสาวของแม่ของพ่อเนี่ยไปไว้ไหน
ใช่ไหมคะมันก็เลยเหมือนกับมาเหมือนกับอยากจะให้ลื้อคดีจริงจังอีกครั้ง
เพราะซีม่อนไม่บอกอะไรเลยนะคะอันนั้นตั้งแต่ตอนกลางเดือนกันยาที่เราคุยกัน
จนถึงรอบนี้ถามจากทนายก่อนนะครับเราเราจะเรียกว่าคืบหน้าไหมทนายรณรงค์
จนถึงตอนนี้เรียกว่าคืบหน้าไหมคดีนี้?
เบาะแสมันคืบหน้าแต่มันก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
แต่มันก็ตีกรอบไปเยอะแล้วว่าน่าจะเป็นตรงไหน
ตอนแรกเห็นแบบข่าวเหมือนกับจะปูพรมเลยนะแบบจะค้นเป็นสิบจุดเลยนะ
ตกลงทำไปกี่จุดคะ อ่าจุดที่หนึ่งก็คือที่นักประดาน้ำลงไป สองจุดครับ
จุดที่หนึ่งคือป่าหลังบ้านต้องสงสัย
ไปที่ป่าก่อน บ้านต้องสงสัยคือบ้านที่ซีมอนและคุณนันทิยาเคยเช่าอยู่ด้วยกันถูกไหม ครับ ใช่ครับ
อยู่ในพื้นที่ บางกลวย ป่ารกที่ว่าเนี่ยคือที่พ่อกับแม่เคยแอบไปขุด บางกลวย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
ซึ่งก็ไม่พบ แล้วไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมคืบหน้าจากการขุดใช่ไหมคะ ไม่พบครับ
ไม่มีครับมีหลังบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ให้ให้นักประดาน้ำเนี่ยงมดูแล้วก็ไม่เจอขุดก็ขุดแล้วที่ที่คิดว่าน่าจะมีก็ไม่เจอ

ก็ในจุดพื้นที่บางกลวย

ครอบครัวสงสัยในบ้าน

คือบ้านหลังนั้นคุณนันทิยากับคุณซีม่อน

หมายหมายสารหรือว่าตำรวจขอเข้าค้น

อยากได้หลักฐานที่มันชัดว่าอยู่ตรงไหนในบ้าน

ก็เลยให้ทางญาติเนี่ย
เข้าไปถามกับผู้ต้องสงสัยเลย

คุณแม่คุณแม่นภาคือทำไมทางครอบครัวถึงสงสัยบ้านเช่าหลังนั้น
หรือบริเวณบ้านหลังนั้นคะ ก็หายออกไปจากบ้านหลังนั้น
อยู่ในบ้านหลังนั้นนะครั้งสุดท้ายอะ อืม แม่ก็ไม่รู้จะไปตามหาที่ไหน
ก็ต้องตามอยู่ที่บ้านหลังนั้นอะอืมคือมันมันมีอะไรบอกเหตุหรือแม่ได้ยินใครพูด
หรือมีหลักฐานอะไรพอเห็นเป็นเหมือนกับเป็นรูปเป็นร่างไหมว่าต้องเข้าไปในบ้านนั้นนะคะ
แม่ไม่มีหลักฐานแต่เวลาแม่เข้าไปในหมู่บ้านนั้นน่ะ
แม่รู้สึกขนลุกแล้วก็ใจมันเหมือนกับมันตื้อขึ้นมาอย่างเงี้ย ความรู้สึกใช่ไหม
ความรู้สึก อ่าทางคุณยุภาพัฒน์ค่ะคือทางครอบครัวมีอะไรไหมที่เหมือนกับ
บอกว่าต้องเข้าไปในบ้านอะ ก็ คืออย่างนี้ค่ะที่ฉันถามแบบนี้คือบางทีบางคดีเนี่ย
ไม่ได้อยู่แค่ตำรวจทนายแล้วก็ผู้เสียหายเท่านั้นแต่บางทีคนแถวนั้นต่อไม่ได้มีรายชื่อเป็นพยานนะ
แต่เหมือนมากระซิบอะเห็นมาทำคดีกันก็มาบอกไอ้นั่นบอกไอ้นี่เนี่ยมันได้เบาะแสแบบนี้เยอะนะ
หลายคดี แถวนั้นมีคนบอกอะไรหรือคุณได้ยินหรือรู้อะไรมาป่ะคะ?
ก็มีวันแรกที่ที่ไปดูบ้านหลังนั้นที่พี่สาวเราไปตามหาพี่สาวเราใช่ไหมคะที่พี่สาวเราหายไปแล้วอะ
แล้วเราไปกับตำรวจอะไปบ้านหลังนั้นวันแรกเลยก็มีข้างบ้านเงี้ย
เขาก็บอกว่าก่อนที่ซีม่อนจะย้ายออกจากบ้านเหมือนไปขุดอะ
ไปขุดตรงแถวสวนหย่อมอะขุดทำอะไรไม่รู้ ข้างบ้านเขาก็คิดว่าเขาจะทำสวนหย่อม
อ้าวทำไมขุดแล้วอีกสองวันย้ายบ้าน จะทำสวน หย่อมเพื่ออะไร อืมอืมอืมอื
เราก็สงสัยตรงเนี้ยค่ะค่ะเอ่อ พื้นที่บ้านหลังนั้นเนี่ยเยอะแค่ไหนคะ
มันมันเป็นบ้านและที่ดินเนี่ยรวมกันแล้วประมาณเท่าไหร่ อันนี้หนูไม่รู้อะค่ะ
ใหญ่ไหมเป็นบ้านหลังใหญ่ไหม เป็นบ้านเดี่ยวแต่ถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่อะค่ะ
อ่า พื้นที่ที่ที่มีคนมาบอกเนี่ยนะคะคืออยู่ข้างบ้านหน้าบ้านหรือหลังบ้าน
เขาบอกว่าคือทำสวนหย่อมหน้าบ้าน อ่า เราเห็นอะไรผิดสังเกตไหม
ถ้าเราถ้าเราดูด้วยตาจากหน้าบ้านเข้าไปอะค่ะ คือที่เขาบอกว่า
คือตอนนั้นทำสวนหย่อมมันจะเป็นพื้นดินใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นปูย่าเทียมแต่ครั้งที่เราไปล่าสุดอะค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่เราไปตามหาพี่สาวคือข้างหน้าบ้านเขาเทปูนปืน
พื้นปูนหมดแล้วอะค่ะ อ๋อลงเป็นพื้นปูนค่ะ
ไม่ได้เป็นสวนหย่อมแบบข้างหน้า แต่แต่อันนี้ทำเนี่ยหลังจากที่เจ้าของใหม่เขาซื้อใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะ หรือเปล่าทนายรณรงค์มันมันมีเวลาบอกไหมคะว่าอันนี้เกิดตั้งแต่รุ่นไหน
ที่เทพื้นเนี่ย จากข้อมูลของของคนในระแวกนั้นอะ
เขาบอกว่าหลังจากเจ้าของใหม่ไปซื้อเขาก็เทปูนปิดตรงจุดนั้นไปอืม
แล้วนี่เขาก็ให้เบาะแสเพิ่มมาอืม
ซีม่อนเคยขุด บ่อเลี้ยงปลา ในบ้านนั้น
แต่ตอนที่ตำรวจกองปราบไปค้นบ่อเลี้ยงปลาไม่มีอยู่แล้ว
ที่ที่บอกตำรวจกองปราบไปค้นเนี่ยคือรอบก่อนหน้านี้นะ รอบปีที่แล้ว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
ก็ไม่เจอบ่อที่ว่า เพราะบ่อถูกกลบไปแล้ว
แต่กลบจากเจ้าของใหม่ถูกไหม มันก็ไม่น่าสงสัยหรอกมั้ง เจ้าของใหม่ครับ
เจ้าของใหม่เขาไม่รู้เรื่องนี่ คือในบ่อตัวใหม่อะกองปราบไม่ได้ขุดเข้าไปในบ่อตัวใหม่ในในปีที่แล้ว ค่ะ
แล้วคนในระแวกนั้นเขาให้ข้อมูลว่าเขาก็สงสัยบ่อตรงนั้นแหละ เพราะเคยเห็นซีมอนขุด
ใช่ไหมแล้วก็ที่บอกว่าขุดแล้วไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็เห็นว่าก็ซีม่อนนั่นแหละที่ขุดแล้วไม่ได้ทำอะไร
แต่เรื่องที่เทปูนปิดเนี่ยคือเจ้าของใหม่เขาเทปูนปิด ใช่ครับ
แล้วปีที่แล้วที่ตำรวจไปค้นเนี่ยคือก็ไม่ได้ขุดไม่ได้คือเหมือนกับไม่ได้กระเทาะลงไป
ไม่ได้ไปขุดตรงจุดที่เป็นบ่อเก่า
อันนี้คือข้อสงสัยอันนี้ข้อแรกปักไว้ก่อนนะคะ ได้ติดต่อเจ้าของบ้านเขาไหมคือ

แล้วตำรวจเขามีแผนจะเข้าไหมคะหรือแบบเราไปคุยเหมือนกับแบบขอความเห็นใจในการ
ตำรวจเขาบอกว่าถ้าเรามีเบาะแสเราขอหมายเข้าไปแน่นอนแต่เรายังไม่มีเบาะแสอะไรเลย

คือทางตำรวจไม่มีเบาะแสอะไรเลยที่จะขอหมายสารได้
งั้นไม่เป็นไรอันนี้คืออย่างแรกที่สงสัยคือสถานที่ที่สงสัยที่สุดยังไม่ได้เข้า
แต่ทีนี้ค่ะคราวที่แล้วที่เราบอกว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง

ซึ่งรหัสเนี่ยคนที่จะบอกได้คือตัวซีม่อน
กับลูกชายของซีม่อนกับคุณนันทิยานี่แหละ
สองคนนี้ซึ่งเรียนตัดคุณซีม่อนทิ้งเลยนะ
เพราะท่าทางจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยเพิ่มเติมใช่ไหมคะ

ทีนี้หลานค่ะหลานหลานของคุณยายถูกไหม
หลานยายเนี่ยหรือว่าหลานของคุณยุภาพัฒน์เนี่ย
ไปคุยกันมารอบล่าสุดเมื่อไหร่คะ

แล้วได้ตกลงยังคุยถึงรหัส
ถึงเรื่องสิ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ตัวนี้กันอีกไหมคะ

มีคนเคยเห็นสิ่งที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์

เป็นกล้องวงจรปิดเป็นวีดีโอกล้องวงจรปิด

ที่บันทึกได้ตอนคุณนันทิยาไปหยิบเงินของคุณซีม่อน

ก็น้องน้องเขาเล่าให้ฟังว่า
เขาเห็นผู้หญิงคนนึงเดินไปที่โต๊ะ

แต่เขาไม่รู้จักพี่พี่หนู
เขาก็เลยไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นใคร
อันนี้คือซีม่อนเป็นคนเปิดให้เขาดู
เขาก็เลยถามว่าคือใคร

ถ้าทางซีม่อนที่เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
คือแบบโกรธอะแบบแค้นมาก

นะคะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสาวของเบน

ซีม่อนเปิดให้เพื่อนสาวของลูกดู

แล้วเขาเห็นอะไรอีกบ้างคะในกล้องวงจรปิด

ไม่ได้พูดถึงเลยใช่ไหมคะว่าหลังจากนั้นอะไรยังไง

คุณแม่เคยรู้เรื่องนี้ไหมเรื่องเงินทอง

เราคุยกันว่าคุณนันทิยาเวลามีปัญหา
หรือมีอะไรก็แล้วแต่จะเล่าให้ฟังไหมคือไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย

ไม่เคยเล่าเรื่องที่มีปัญหาให้ฟัง
แล้วดูแล้วคุณนันทิยาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
ไม่เคยเห็นมาพูดนะ ว่าเดือดร้อนเรื่องเงินไม่เคย

ไม่เคยมาถ้าขอยืมตังค์หนูก็ร้อยสองร้อยอะค่ะ
ไม่เคยขอยืมแบบเยอะอะค่ะ
ให้น้ำหนักเรื่องนี้แค่ไหนคะจากที่เขาเล่าให้เราฟัง

ก็ให้บ้าง

มันไปผสานกับอะไรที่เรารู้รู้เรื่องมาก่อนหน้านี้ด้วยป่ะคะทำไมเราถึงให้น้ำหนัก
คือเบนก็เคยเล่าให้หนูฟัง ตอนแรกว่าแม่ทะเลาะกับพ่อ เออเขาที่ถามเขาบ่อยๆว่าแม่หายไปไหนเขาบอกว่าแม่ทะเลาะกับพ่อเพราะว่าแม่ขโมยเงินพ่อแต่ เบนพูดแค่สองแสน ว่าแม่ขโมยเงินพ่อสองแสนแล้วพ่อจับได้ แล้ว ก็ทะเลาะกันใหญ่โตเลยค่ะ นอืม อืม อืม อืม อืมแค่ นั้น้องพูดแบบนี้ อันนี้คือเบนเล่าให้ฟังคือสองแสนแต่เพื่อนสาวของเบนเนี่ยบอกว่าคุณพ่อของเบนเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูบอกว่าสองล้าน
แล้วก็เล่าด้วยความมีอารมณ์ คือเรื่องเงินก็ก็เลยมีน้ำหนักขึ้นมาใ ช่ไหมคะเป็นเรื่องที่สองต่อไปเรื่องที่สามคราวที่แล้วที่เราคุยกันคือเรื่องของการโกนศีรษะของคุณนันทิยาอันนี้ยังให้น้ำหนักไหม ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ยังให้น้อยบ้างอะค่ะเพราะว่า ไม่ เหมือนกับว่าโกน จะเข้าลัทธิก็คือมีมีหลานอะเขาเคยคุยกันกับออยอะค่ะน้องอะค่ะเขาก็บอกว่า
ที่จะเห็นออยเนี่ยโกนศีรษะมาก็คือว่าได้คุยกันอยู่แล้วว่าซีมอนอะจะให้เข้าลัทธิ คือจะให้นับถือศาสนาเดียวกับซีมอน แล้วน้องก็บอกก็ก็เข้าสิพี่ไม่เห็นเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วออยก็เลยบอกแต่ต้องโกนหัวนะ อืม อืมค่ะ อ่า คือที่เล่าให้ฟังคือกำลังจะบอกว่าคุณคุณออยคุณคือคุณนันทิยาเนี่ยคือไม่ได้รู้สึกว่าโดนบังคับ
เครียดกังวลจากเรื่อง ที่ต้องโกนศีรษะใช่ไหมคะ อันนี้ตรง กันไหมคุณแม่คือเขาไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรกับการโกนศีรษะใช่ไหม อืมค่ะที่เขาเล่ากันนะคะ ที่เขา ก็ไม่เคยเห็นเขาว่ากังวลอะไรอะเขา หน้าตาก็ปกติธรรมดา หน้าเดียวอะ จะทุกข์จะร้อนจะอะไรเขาก็ อ่า อ่า อืมอืม ค่ะเนี่ยสามเรื่องแล้วนะคือเรื่องแรกเรื่องของบ้านที่เราอยากจะเข้าไปเพื่อขอขุดดูว่ามีไม่มีสองคือเรื่องเงินนะคะแล้วก็สามคือเรื่องของการจะโกนศีรษะเพื่อมีส่วนในการ ครับ
ธิเดี๋ยวมาเรื่องอื่นเพราะว่าข้อมูลมันออกมาเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณผู้ชมเอ่อดิฉันไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้ตกลงยากหรือไม่ยากเหมือนกันนะเพราะเหมือนกับมันก็ค่อยๆแคบลงแคบลงจากปากคำของคนรอบตัวคุณนันทิยาแต่ว่าณตอนนี้นะคะถ้าดูจากน้ำหนักนะคะคนที่จะให้ข้อมูลได้มากที่สุด ก็ยังเป็นสองคนเดิมค่ะคืออดีตสามีคุณซีม่อนกับลูกชายชื่อเบนช่วงหน้ากลับมา

คุณผู้ชมคะถ้าย้อนจากประวัติของตัวซีมอนเบตันเองเนี่ยนะคะคือ
มีคดีมาตั้งแต่ปีสี่สองแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะหลุด

แล้วก็มามีคดีที่ตอนนี้เขายังอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็คือคดีตอนปีห้าเก้า

ใช่ไหมคะคดีห้าเก้าเนี่ยก็คือเรื่องของการฆ่าหันศพนั่นแหละ
กับอดีตตำรวจชาวอิสราเอล ซึ่งณคดีนี้เนี่ยทำให้ลูกชายคือเบนเนี่ย ครับ
ลูกชายที่เกิดกับคุณนันทิยาเนี่ยโดนด้วย คือเป็นพ่อกับลูกทำ ครับ
โดนร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพอืม
อ่าทีนี้เบนเนี่ยตอนที่โดนเนี่ยเขายังเป็นต้องเรียกว่าเยาวชนถูกไหม
ใช่ครับ ครับ เขาก็เลยอยู่สถานพินิษ คือจากคราวที่แล้วเนี่ย
ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณยุภาพัฒน์เล่าให้เรียนฟังเนี่ย
คือ ซีม่อนไม่พูดอะไรเลย จริงๆพูดภาษาไทยได้
แต่กับคนอื่นทำเป็นพูดไม่ได้เลย และข่าวก็มีออกมา ค่ะ
บางคนเคยเห็นอาจจะสำเนียงฟังยากหรืออะไรก็แล้วแต่
คือจนถึงวันนี้เนี่ย เราไม่ต้องการพึ่งซีม่อนอีกแล้วใช่ไหมคะ?
ค่ะ คือไม่ไม่พยายามขอคุยขอเจอแล้วใช่ไหมแม่
ค่ะไม่น่าบอกแน่แน่ค่ะใครที่แม่คิดว่าน่าจะช่วยได้
คนนอกมองนะก็มีซีม่อนกับลูกชายเนี่ยที่น่าจะรู้เยอะที่สุด
คนอื่นที่มาให้ข่าวใดก็แล้วแต่มันไม่เข้าเป้า
คือเขารู้แค่แวดล้อมใช่ไหมคะคือสองคนนี้น่าจะรู้ที่สุด
ในมุมของคนในคุณแม่คุณแม่คิดว่าใครจะให้ได้มากที่สุด
เบนค่ะ หลาน เบนอาจจะไม่รู้ทั้งหมดไหม คุณแม่ว่า
ก็ไม่รู้ทั้งหมดแต่ก็ต้องรู้บ้างอะ คุณโทษนะคะขออนุญาตพูดแบบนี้นะคะ
ถ้าซีม่อน ฆ่าคุณนันทิยาจริงเนี่ย
คุณแม่ว่าเขาจะให้ลูกชายรู้เหรอ แม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะได้รู้หรือเปล่า
คือดูจากความสัมพันธ์เท่าที่แม่รู้นะคะ ความสนิทของเขาเนี่ย
เขาสนิทกับพ่อเขามาก

พูดไม่ถูกนะ

รู้เรื่องทั้งหมด เขารู้ว่าเราออกมาตามหาแม่เขา แล้วเขารู้ว่า เราเหมือนปรับปรำพ่อเขากับตัวเขา อืม

แล้วเขายังไงคะเขาแสดงอะไรออกมาบ้างหรือเขาพูดอะไรบ้างคะ
เขาก็ เราก็ถามเขา คือเราก็ถามเขาว่าคิดถึงแม่ไหม
คือเราไม่ได้ถามเขาตรงเราก็จะล้อมถามเขาว่าคิดถึงแม่ไหม
เขาก็บอกคิดถึงเขาบอกก็คิดถึงเขาพูดอย่างนี้พูดแบบห้วนหน่อยนะ
แล้วเขาก็บอกว่าก็เลยถามเขาว่าแล้วเห็นแม่เจอแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ยังไง
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาอะเจอแม่ เขาก็เล่าว่าครั้งสุดท้ายที่เจอแม่คือเขา
ก่อนเขาไปลาวกับพ่อเขาสองคนแม่ เขาว่าไม่ได้ไปเขาพูด เขา บอกว่าอืมอืม
เออเขาไปเขาไปทำพาสปอร์ตด้วยกันสามคนเนี่ยแหละค่ะพ่อแม่ลูกแต่เหมือนกับพ่อเนี่ยกับลูกอะทำไม่ได้
คำที่เบนเล่านะคะแล้วทีนี้แม่เขาก็บอกว่าให้นั่งรถไฟไปละกันสิบสองชั่วโมงแต่
พ่อเขาบอกเขานั่งไม่ไหวหรอกก็ให้แม่เขาไปซื้อตัวเครื่องบิน
แล้วทีนี้ พี่สาวเราบอกว่าไม่ไป เบนกับพ่อก็เหมือนถามย้ำว่าไปไหม
เขาบอกไม่ไปถ้าไม่ไปก็ให้อยู่บ้านแล้วเบ้นบอกว่าแม่อยู่บ้านแต่เขาก็ไปกับพ่อเขาสองคน
พอกลับมาจากเราก็ถามว่าแล้วเจอแม่ไหมเขาบอกว่ากลับมาเขาไม่เจอแม่แล้ว
แล้วช่วงระหว่างที่เขากลับมาเขาก็ได้พบกับแม่แฟนเขา
แล้วเขาก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งอาทิตย์แถวรามคำแหงเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นครั้งสุดท้ายที่เขาเจอแม่คือก่อนเขาเดินทางไปลาวกับ
ใช่ค่ะเขาบอกกลับมาเขาก็ไม่เจอแม่แล้ว
ซึ่งเหตุการณ์ที่บอกว่าทะเลาะกันแรงเรื่องเงินนะคะ

อันนี้ไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ถาม ขนาด อ่า

ตอนที่ตอนที่เบนเล่า
ถ้าเปรียบเทียบกันรอบล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วที่คุณยุพาพัฒน์ไปคุยกับก่อนหน้านี้แต่ละครั้งอะ
เขาพูดถึงเรื่องนี้ต่างกันไหมข้อมูลยังตรงกันไหม
เขาเหมือนกับว่าจะค่อยพูดขึ้นมาค่ะ
อย่างครั้งก่อนที่ไปเขาไม่เคยพูดเลยว่า แม่เขาไม่ได้ไปลาวนะ
เขามีพูดมากับเราด้วยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาถามเราว่า
ใครเป็นคนบอกว่าแม่เขาโดนจับอยู่ที่ลาว
เขาพูดอย่างนี้เลยนะคะเขาบอกว่าเขายังว่าเราเลยกับยาย
เขาบอกว่าฟังไม่รู้เรื่อง
เขาพูดอย่างนี้ฟังไม่รู้เรื่องใครเป็นคนพูด
ยายก็เลยบอกก็พ่อเบนแหละเป็นคนพูดกับยาย

หลังจากที่เป็นข่าวรอบล่าสุดที่ไป
คือมันเป็นข่าวแล้วเป็นข่าวอีกรอบหนึ่งนะ

ก็เหมือนกับได้เบาะแสขึ้นมาหน่อยว่าแม่ไม่ได้ไปลาว

เพราะว่าข้อมูลเรื่องของการไปไปที่ลาวแล้วบอกคุณนัทยาโดนจับอยู่ที่ลาวเนี่ย

แม้กระทั่งการบอกว่าเสียชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ
คือซีม่อนก็พูดว่าคุณนันทิยาเป็นแบบนั้น
คือเดี๋ยวสรุปเนี่ยพอที่เบนบอกกับญาติแบบนี้

คือต้องบอกก่อนว่าการเข้าไปเยี่ยมครั้งนี้เป็นครั้งที่ไม่เหมือนครั้งก่อน
ก็เลยต้องถามเฉพาะที่เขาไม่เครียดอ๋อ
เขาอยากสบายใจที่จะเล่า แล้วแล้วเป็นครั้งแรกที่ที่มีเจ้าหน้าที่ประกบตลอด
แล้วเจ้าที่ก็บอกว่าอย่าถามอะไรเยอะเดี๋ยวเขาจะเครียดจะไม่ให้เจออีกเลย
ก็เลยได้ข้อมูลมาแค่นี้ แต่ข้อมูลตรงเนี้ยเราจะเอาไปให้ตำรวจเนี่ย
เอาขยายผลต่อแล้วชี้จุดว่าตรงไหน
เพราะว่าแม่ไม่ได้ออกจากบ้านหลังนั้นพร้อมกับพ่อ
แต่เรายังเรียงลำดับไม่ได้ว่าคือไอ้ที่ทะเลาะกันแรงเนี่ย
ก่อนหลังหรือนานแล้วหรือยังก่อนเดินทางไปลาว
ถ้าเปิดภาพในโน้ตบุ๊กได้จะรู้วันที่
ว่าเงินถูกหยิบไปวันที่เท่าไหร่

แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่น่าจะยังมีชีวิตอยู่
ช่วงเวลาห่างกันกี่วันก่อนที่จะหายไป
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่สำคัญอย่างมากตอนนี้
ก็ยังกลับไปที่เดิมคือภาพจากกล้องวงจรปิด

นอกจากนั้นเบนยังให้ข้อมูลด้วยว่า
แม่ขายไก่ทอดอยู่ที่ตลาด
ตำรวจก็ต้องไปตามต่อว่าไก่ทอดตรงไหนยังไงบ้าง

คือมันเป็นข้อมูลให้ขยายผลต่อ
เพื่อชี้จุดลงไปว่าจะมีใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมหรือว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าหนีออกจากบ้านไปหรือไปอยู่กับใคร

แล้วทำไมซีม่อนที่เป็นพ่อเป็นสามี

คือข่าวที่ออกมามีคนที่ใกล้ชิดทั้งคนในครอบครัว

ก็ออกมาให้ข้อมูลซึ่งก็ตรงกัน
แง่ของเงื่อนเวลาว่าหายไปเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
อย่างเช่นเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

ทีนี้ คนอื่นที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยยัง
ยังไม่ได้ลำดับความในช่วงจังหวะที่หายไป
เพราะฉะนั้นมีคนอื่นอีกไหม
เหนือจากซีม่อนและเบน
ที่อยู่ในห่วงเวลาก้ำกึ่งว่าคุณนันทิยาหายไปหรือยัง
ไปไหนจะไปอยู่กับใครย้ายที่
เพื่อนสาวของเบนลูกชาย

คือเบนนั่นแหละ ที่จะยอมบอก
เพราะในช่วงที่เขาไปคลุกคลีกับครอบครัวนี้เขาไม่ได้เจอคนอื่นเลย
ไม่มีบุคคลที่สี่ที่ห้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้ว ก็คือมีสองพ่อลูกนี้เท่านั้น
มีแค่สองพ่อลูกนี้ ต่อให้คนอื่นได้เห็นภาพ ได้ฟังมา
ก็จะบอกว่าก็สองพ่อลูกนี้แหละที่จะรู้ ตอนที่หลังจากที่เบนกับคุณพ่อเขากลับมาจากลาวเนี่ยนะคะ ใช่
บ้านหลังเนี้ยมันมันมันถูกสงสัยยังไงต่อไหมเพราะว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่เบนเจอแม่ใช่ไหม
ทีนี้พอกลับมาปุ๊บบ้านหลังนี้ถูกใช้งานยังไงต่อคะ ไม่มีใครรู้เลยครับเพราะว่ากว่าทางคุณแม่ของคุณออยจะไปตามเนี่ยก็ในเดือนพฤษภานะ
กรกฎา กรกฎาแล้วผ่านพ้นไปหนึ่งเดือนแล้วไปตามก็ไม่เจอแล้วตอนนั้น
บ้านหลังนี้เนี่ยถูกถูกถูกทิ้งจากการเช่ามาอีกนานแค่ไหนกว่าจะมีคนเข้าไปซื้อเป็นตอนนี้คะเป็นเป็นเจ้าของตอนนี้ ประมาณ ปีปีหนึ่งได้ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือถ้าค่อยแซะเข้าไปเนี่ย
ไม่เข้าเลย คือทุกอย่างไม่เข้าเลย จากปากคำของซีมอนกับเบนเท่านั้นที่จะบอกได้นะคะ
แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าสิ่งที่ค่อยบอกออกมาเนี่ยมันเริ่มปฏิปต่อได้แล้วหรือยัง
หรืออะไรที่จะทำให้เขาช่วยพูดมากกว่านี้อันนี้สำคัญมากนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ที่ลงไปขุดไปไปงมน้ำกันเนี่ยนะคะยังไม่เจอเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
สุดท้ายแล้วเนี่ยคืออะไรกันแน่สองปีเสร็จแล้วนะคะที่คุณนันทิยาหายไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่บอกว่าต้องตัดคุณซีม่อนเขาทิ้งเลยจากการให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณนันทิยาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าคุณจีม่อนเองเนี่ยก็พยายามจะบอกคนอื่นว่าเวลาใครถามเนี่ยก็ ให้บอกไปต่างนานา
เช่นคุณนันทิยาโดนจับอยู่ที่ลาวนะคะหรือว่าป่วยเสียชีวิตแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งใจไปถามอะไรเขาอีกแล้วไม่ได้แน่นะคะ
ในขณะที่คนที่ต้องรับบทหนักในการที่อาจจะต้องให้ข้อมูลเยอะหน่อยเรื่องนี้คือลูกชาย
ซึ่งครั้งสุดท้ายที่เขาเจอแม่เขาคือก่อนที่เขาจะไปประเทศลาวกับพ่อ
กลับมาปุ๊บหลังจากที่เขาไม่เจอแม่เขาถูกไหม
เพราะนั่นคือครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นแปลว่ากลับมาเขาไม่เจอแล้วเนี่ยนะคะ

เขาทำยังไงต่อเขาเขาลองตามหาไหมหรือเขาเล่าเล่าให้เรา
ไม่ได้เล่าอะไรค่ะเขาแค่บอกว่ากลับมาเขาก็ไม่เจอแม่แล้ว
เขาก็ไปอยู่กับเพื่อนสาวเขาที่รำกำแหงค่ะ
แล้วเขาไม่ไม่แจ้งตำรวจไม่ถามพ่อไม่ตามหาแม่
ไม่ค่ะเขาไม่ได้พูดถึงตรงนั้นแล้วอะค่ะ

สงสัยค่ะ ว่า พี่เราหายไป ตอนไหน แล้วหายไปได้ยังไง
คุณ คุณแม่ค่ะ คือถ้าถ้าดูจากประวัติของครอบครัวนี้แล้วอะ

ตอนนั้นเขาอยู่กับพ่อ เกือบทั้งชีวิตเลยถูกไหมฮะ ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาอยู่กับแม่ช่วงท้ายตอนแรกใช่
แต่ว่าช่วงระหว่างตอนเด็กเริ่มรู้เรื่องแล้วก็มาถึงตอนหนุ่มหน่อยเนี่ย

ใช่ค่ะ เอ่อ
หรืออาจจะพอเข้าใจได้ว่าที่เขาไม่ตามหาแม่
เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปตามที่ไหน

ไม่ค่อยรักแม่มั้ย เรา
เราเคยคุยกับเขาแล้วสังเกตไหมคะ?

ไม่เคยคุยนะแต่ดูไม่ค่อยรักแม่เท่าไหร่

คือเวลาคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวหาย
คนรอบข้างต้องตามหาบ้าง
คือสมมุตินะคุณออยหนีตามคนอื่นไป

ลูกก็ต้องรู้บ้างสามีก็ต้องรู้บ้าง

ว่าถ้าตำรวจเป็นคนสอบคุณเบนเนี่ย

ผู้ต้องหาขอให้การในชั้นศาล

หยุดค้นหาคุณนันทิยาแล้วใช่ไหม

ทางนี้ไปเยี่ยมลูกชายหลานบ่อย

ตอนนี้เขาอายุแค่สิบแปดใช่ไหมคะ

ทนายรณรงค์คะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า

สถานการณ์ที่บันทึกไว้คือคอมพิวเตอร์

คุณซีม่อนรับปากกับตำรวจบางบัวทอง

แต่เขาก็รับปากว่าเขาจะมาเปิดให้อะ

เพราะมีการเปลี่ยนคณะกรรมการใหม่
เดี๋ยวสรุปตอนนี้เนี่ยนะคะคือในส่วนของคุณเบนเนี่ย
ก็คือต้องเป็นทางญาตินั่นแหละค่อยคุย

เพราะไงเขาก็ไม่เหลือใครแล้วมั้ง

ปลายเดือนนี้ต้องได้ คุณรออะไรอีกคะทนายรณรงค์ ครับ
มีอะไรอีกไหมนอกจากสองอย่างนี้ รอคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ตัดสินคดีของซีม่อนในปลายเดือนนี้เหมือนกัน
ซึ่งมันมีผลต่อคดีนี้เหรอ คือถ้าตัดสินแล้วสมมุติ
สมมุติว่าสารลงว่าประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิตอาจจะมีผลให้ทางลูกชายหรือตัว
ซีม่อนเองเนี่ยพูดได้ง่ายขึ้น อ๋อทำไมอะ ก็มันชีวิตมันไม่
เหลืออะไรแล้วอะอ๋ออ๋อคือหมายถึงความรู้สึกใช่ไหมค
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมาย คือตอนนี้เขายังหวังว่าเขาคงจะชนะ
คดีแล้วออกไปได้เหมือนกับปีสี่สองอีก อ๋อเพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยไม่ง่าย
ถึงจะได้ถึงถึงเห็นว่าคือข่าวจะมีเรื่อยแต่จะว่าไปแล้วมันจะ
ก็ไม่เรียกว่าคืบหน้าเท่าไหร่นะ แต่อย่างน้อยมันยังมีเบาะแสให้ตาม
และรู้แล้วแหละว่าเป้าหมายที่จะหาคำตอบทุกอย่างได้คือใครบ้าง งั้นเดี๋ยวตามต่อ
เหมือนเดิมเราพูดกันไว้เดี๋ยวตามกันต่อนะคะขอให้คืบหน้านะคะ
รู้ความกระจ่างคืออะไรกันแน่วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หมดเวลาของถามตรงวันนี้แล้วนะคะ
จันทร์ถึงพระราชสบดีเนี่ยทุ่มตรงนะคะวันศุกร์วันนี้วันเดียวค่ะ
ที่มาหกโมงสี่สิบวันนี้สวัสดีค่ะ